ข่าวนี้ก็มาถี่เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
มาโทรศัพท์คราวนี้เนี่ยโทรไปหาเด็กนะคะ
หลอกเด็ก โทรไปหลอกเด็กแล้วก็ให้เด็กเนี่ยโอนเงินค่ะ
ที่เพชรบูรณ์ค่ะสำหรับรายนี้นะคะ
เด็กอายุสิบห้าไปหลงกล
มิจฉาชีพหลอกให้เล่นพนันออนไลน์
แล้วสุดท้ายก็มามุกเดิมถูกมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินสารพัด
จนไปแอบโอนเงินจากมือถือของยาย
โอนไปเท่าไหร่รู้ไหมคะสามแสนห้า
ยายนี่จะเป็นลมเลยค่ะสามแสนห้าจากมือถือ
คุณป้าเยาวภาค่ะคุณป้าเยาวภาทองสุขอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ

หลานชายบอกว่าหลานชายถูกคนทักเฟซบุ๊กมาหลอกให้เล่นบาคาร่าออนไลน์
หลานก็สมัครเข้าเล่นแล้วหลานก็ได้เงินจากการเล่นมาหนึ่งหมื่นสามพัน
ตามสูตรเลยค่ะฝั่งนั้นบอกว่าถ้าจะเอาเงินเนี่ยนะ
ก็ต้องมีค่านู่นค่าหนี้สารพัดหลานอยากได้เงินด้วยความที่ยังเด็ก
ฝ่ายนั้นก็กล่อมจนหัวหมุนเลยค่ะหลานมาขอยืมมือถือ
บอกจะเอาไปเล่นเกมสุดท้ายเนี่ยตกหลุมพราง
โอนเงินจากมือถือไปให้บัญชีมีชื่อบัญชีด้วยค่ะ
ชื่อวันนิสาซื่อตรงโอนไปบัญชีนี้ทั้งหมดสิบเจ็ดครั้ง
แสนห้าคุณผู้ชมเนี่ยค่ะเด็กโอนไป
คุณป้าบอกว่าวันนั้นเนี่ยคือมีคนทักเรื่องเงินกับป้าเนี่ย
ก็เลยไปเช็คดูบัญชีพอไปเช็คโอ้โหเจอจริง
เงินมีอยู่สี่แสนตอนนี้เหลือติดบัญชีหกหมื่นเท่านั้นเอง
ไปถามหลานชายนะคะก็รับสารภาพ
ก็เลยต้องรีบพาไปแจ้งความที่สพชนแดน
จะดำเนินคดีกับเจ้าของบัญชีนะเพราะว่ามีชื่อบัญชีปรากฏอยู่
แต่ว่าจนถึงวันนี้ค่ะป้าบอกว่าคดียังไม่คืบหน้าเลย
ก็ขอพึ่งสื่อช่วยกระจายเรื่องนี้อีกแรงหนึ่งค่ะ
เรารู้แล้วว่ามันเหลือสี่แสนแล้วคราวนี้ตอนนี้ทำไมเหลือแค่หกหมื่น
เราก็เลยถามเอ๊ะมันไปไหนเงินไปไหนแล้วก็ถามแฟน
แล้วก็โทรไปถามลูกชายลูกชายก็บอกว่าถามหลานสิ

บอกแม่ผมขอโทษว่างั้นผมโอนไปมันว่า

เราก็ยังไม่รู้ตอนนี้ว่าโอนไปไหน

ฝากสพชนแดนนะคะที่เพชรบูรณ์ช่วยตามเรื่องนี้ให้กับคุณป้าด้วยค่ะ
แล้วก็อย่างเราท่านก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะคะชวนเล่นพนันออนไลน์
พอได้เงินแล้วเนี่ยจะเอาเงินก้อนนี้ก็ต้องโอนนู่นโอนนี่เนี่ย
ก็จบลงด้วยแบบนี้ค่ะ ครับ